นี่คุณผู้ชมส่งเฟซบุ๊กไลฟ์มาแล้ว
ในคอมเมนต์บอกว่าสรรกำแพงฝนกำลังตก
นครสวรรค์เนี่ยตกตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ
บึงการบอกไม่มีฝนมาสองวันแล้วแต่กรุงเทพเนี่ยฝนเหนาะเลย
โดนเต็มเมื่อวานนี้หลายคนตกใจนะเพราะว่าไม่ค่อยมีท่าทีไม่ค่อยมีเขาเท่าไหร่
แต่ตกมาทีตูมเลย ตกหนักค่ะหน้าสตูดิโอไทยรัฐทีวีเราเนี่ย
น้ำท่วมหนักเลยนะ หลังซอยก็ท่วมหนักนะ คือช่วงนี้เนี่ยน้ำฝนค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมคะ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าปริมาณความจุอ่างจะรับไหวหรือเปล่า
เพียงพอหรือเปล่าเบื้องต้นบอกว่ายังมีเหลือเหลือรับน้ำได้
แล้วก็ปริมาณน้ำที่เยอะแบบนี้มันอาจจะดีต่อเรื่องของภาคการเกษตร
แต่มันไม่ดีกับในเมืองในกรุงเทพที่น้ำท่วมหนักเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากรายงานสรุปนะคะ
ของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเขารายงานตอนตีสามเลย
บอกว่าฝนเนี่ยเริ่มตกในเขตกรุงเทพเมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
ทำให้มีน้ำรอการระบายเนี่ยหลายจุดเลยพื้นที่เป้าหมายแน่นอนเขตห้วยขวาง
ซอยอินธรรมระซอยอินธรรมระเนี่ยน้ำรอการระบายความสูงอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่พี่มิ้วบอกบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตตรงนั้นเนี่ยเสมอกับทางเท้าเลยเหมือนกัน
ก็กระทบต่อการสัญจรของประชาชนบนท้องถนนแล้วก็ทำให้การจราจรติดขัดหลายพื้นที่เลยค่ะ
ส่วนช่วงตีสามที่ผ่านมานะคะศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
เขาก็รายงานปริมาณน้ำฝนสูงสุดไปอยู่ที่เขตประเวทค่ะ
อย่างที่เห็นเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะคะ
รอลงมาอยู่ที่ห้วยขวางค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร
แล้วก็ลำดับสามก็คือที่ลาดกระบังนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร
ซึ่งรายงานน้ำท่วมขังรอการระบายบนผิวถนน ยี่สิบเจ็ด จุดในเขตกรุงเทพเนี่ย
พื้นที่หลักที่โดนประจำสวนหลวงห้วยขวางหลักสี่
ดินแดงพญาไทยแล้วก็จตุจักรค่ะ
ซึ่งทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่กรทมแล้วก็ทหารเขานำเครื่องสูบน้ำ
ระบายน้ำท่วมขังตลอดค่ะทั้งที่พัฒนาการก็ดี
คลองตันก็ดียาวไปจนถึงแยกพัฒนาการ
หน้าโชว์รูมเบนท์เขตสวนหลวง บริเวณหน้าตลาดพงเพชร
ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ถนนรัชดาพิเศษ
หน้าธนาคารกรุงเทพแยกสะพานควายถนนประดิพัฒน์
ก็เป็นพื้นที่หลักที่ค่อนข้างมีรถสัญจรหนาแน่น
แล้วก็เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายเนี่ย
บ่อยครั้งเรียกว่าเกือบเกือบจะทุกครั้งเวลามีฝนตกหนักแบบนี้นะคะ
ส่วนเช้านี้ค่ะก็ยังเหลือน้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่เหมือนกัน

อย่างที่โรงเรียนอสัมชันสมุทรปราการแล้วก็โรงเรียนเซนโยเซฟทิพวัน
ประกาศหยุดเรียนหนึ่งวันแล้วนะคะตอนนี้
เพราะว่ารอบโรงเรียนรวมถึงข้างในเนี่ย
มีน้ำท่วมสูงมากไม่สามารถที่จะสัญจรได้อย่างสะดวกค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องก็อ่านหนังสืออยู่บ้านกันแล้วกันวันนี้